แล้วไปเจอรถเขาจอดอยู่ซ้อนคันมากมาย

แล้วโชเฟอร์กลุ่มนี้ไม่ยอมบุกมาทำร้ายร่างกายเขา
เขาพยายามหนีขึ้นไปบนฟุตบาทบนรถไฟฟ้ายังลากเขามาทำร้าย
ต่อคุณผู้ชมดูคลิปนี้นี่ฮะนี่หนุ่มปั่นจักรยานมาคนเดียว
โดนผู้ชายสามคนสี่คนรุมทำร้ายสี่หนึ่งฮะนี่กระโดดถีบ
เนี่ยพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนสถานีช่องนนทรีย์แล้วโดนลากมากระทืบต่อ
โหดอะแล้วคนอยู่เต็มไปหมดนี่ต่างชาติเอ่ยคนไทยเอ่ย
เนี่ยฮะโดนทำร้ายแบบนี้แล้วคุณผู้ชมดูภาพขวามือให้ดี
จะมีทั้งรถตุ๊กตุ๊กเอ่ย ถูกต้องครับ ฝรั่งเหรอซ้ายมือ
นี่คนก็ตกใจว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้ลากลงมาทำร้ายต่ออีกครับ
กระทืบต่ออีกเหรอ บ้านนี้ไม่มีคือมีแปรจริง นี่ฮะ นั่นน่ะสิครับ
แล้วเนี่ย นะฮะอ้าวเดี๋ยวกับผู้ชายคนปั่นจักรยาน
โดนลากมาโดนตีหัวโดนกระทืบคุณผู้ชมดูให้ดี
แล้วขวามือเห็นไหมมันคือขาวแดงแต่ตุ๊กกับรถยนต์มาจอดเอาไว้
อันนี้ผิดกฎหมาย แน่นอนแล้ว นะฮะ ตำรวจมีไหมเนี่ยที่ ตรงเนี้ย
ช่องนนทรีย์แหมกรุงเทพมีสิคะนครบาล เอาเหรอฮะมีตำรวจด้วยเหรอ
มีสิล่าสุดไปถามตำรวจเอามันเกิดอะไรคุณตำรวจเอาง่าย
คือผู้ชายคนที่โดนทำร้ายเนี่ยปั่นจักรยาน
แล้วเหมือนจักรยานเขาไปโดนรถตุ๊กที่จอดอยู่ริมถนน
ผู้ชายคนปั่นจักรยานบาดเจ็บทั้งตัวทั้งหัวทั้งแขนโดนกระทืบเละไปหมดเลย

ปัญหาโลกแตกเรื่องมันเริ่มมาจากการที่รถไปจอดซ้อนคันในที่ห้ามจอด
ถึงบอกว่าให้มองตรงขวามือให้ดีมันคือขาวแดง
แต่รถไปจอดแบบผิดกฎหมายแล้วไปโดนจักรยานเฉียว
แต่ถึงแม้จะผิดจะถูกแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาขนาดนั้น
ไม่มีสิทธิ์ไปไล่ตีไล่ทำร้ายเขาแบบนี้
หรือถ้ามีอิทธิพลจริงแล้วมันเกิดขึ้นกลางเมืองที่ถนนนราธิวาส
ว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อย่าไปยุ่งเพราะเขาเหมือนจะเป็นขาใหญ่นะ
เคยเจอตำรวจไล่ออกไปแล้วแต่ก็ยังกลับมาจอดตรงนี้อีก

เขาก็งงดิ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไล่ตีกัน เสียชื่อ
ฝากตำรวจตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้วก็เอาผิดกับคนที่ผิดด้วยละกัน
มากเลยอะ แล้วคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นระดับผู้บริหารนะ เห็นไหมจอดขาวแดงเต็มไปหมดเลย
ถ้าพี่ตุ๊กอยากจะชี้แจงก็ชี้แจงได้นะครับ

พี่จอดไม่ถูกที่ถูกทาง